พอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่บ่อย
เรื่องของคนงานพนักงานเวลาลงไปทำความสะอาด
ลงไปทำงานในจุดที่มันอยู่ในพื้นที่อับ ลึกแบบนี้
แล้วเวลาขาดอากาศหายใจหรือว่ามันมีอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไปเนี่ย

ถูกต้องบางทีก็เราก็หมดสติไปไม่รู้ตัวนะแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็มีนะครับ
อย่างกรณีล่าสุดเกิดขึ้นในเรือที่เป็นเรือสำรานนะฮะ
เป็นเรือที่เขาทำเป็นเรือหรูออกไปกินข้าวกลางทะเลอะไรอย่างนี้
พัทยานะครับมีพนักงานลงไปล้าง ห้องเครื่องนะครับ
ที่ใต้ท้องเรือลงไปห้าคนปรากฏว่าขาดอากาศหายใจเสียชีวิตไปสอง
หมดสติอีกสามดีไปช่วยขึ้นมาได้ก่อนนะ
อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตทั้งห้าคนหรือเปล่านะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิต สองคนเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องเครื่องใต้ท้องเรือนาวาจักรพรรดินะครับ
ลงไปทำงานล้างห้องเครื่องกันห้าคนด้วยกัน
ตอนนั้นเรือกำลังลอยลำอยู่กลางอ่าวพัทยาห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมบารีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ตอนที่ได้รับแจ้งเนี่ยนะครับเป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ของ พยาบาลเมืองพัทยาโรงพยาบาลบางละมุงด้วยนะครับ
ก็นำเรือเร็วเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่หมดสติอยู่ในห้องเครื่องใต้ท้องเรือ
พาส่งโรงพยาบาลสามคนนะครับสามคนนี้คือหมดสติแต่ว่ายังพอมีสติอยู่นะครับ
หมดสตินำขึ้นมาจากห้องเครื่องนะครับ คนนี้ต้องปั๊มหัวใจ แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ชื่อว่านายสุวิรัตพิมพาชัยอายุสามสิบแปด และอีกคนนึงเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนที่ไปเจอเสียชีวิตอยู่ในห้องเครื่องใต้ท้องเรือเลย ชื่อว่านายสุริชัยธรรมเจริญอายุ สามสิบหก ปี
ปตันเรือบอกว่าคนงานทั้งห้าคนลงไปทำความสะอาดห้องเครื่องใต้ท้องเรือ
แต่ว่าไม่ได้เปิดเครื่องดูดอากาศหรือว่าเครื่องระบายอากาศซึ่งมันมีอยู่
เวลาไปใต้ท้องเรือเนี่ยต้องเปิดเพราะว่าจะทำให้มีอากาศถ่ายเท
ทีนี้พอไม่เปิดภายในห้องเครื่องก็ไม่มีอากาศหายใจ
แล้วปกติในห้องเครื่องมันมีคราบน้ำมันอยู่แล้ว มันมีกลิ่นของน้ำมัน อ๋อค่ะ
มันมีคราบน้ำมันจำนวนมากอยู่แล้วมีกลุ่มควันที่เกิดจากการเดินเครื่องเรือ
เวลาที่เปิดบริการหรือว่าลอยลำอยู่อยู่แล้วก็ทำให้หน้าห้องเครื่องเนี่ยมีกลิ่นแรง
เรื่องต้นคาดว่าคงจะสูดดมกลิ่นน้ำมันกลิ่นควันเข้าไปก็เลยหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตนะเสียชีวิตสองนะครับตอนนี้บาดเจ็บอยู่สามคน
เรือลำนี้เป็นเรือสำรานขนาดใหญ่นะครับมีความยาวของเรือประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ปกติก็เปิดให้บริการเป็นลักษณะของพัฒนาคารลอยน้ำกลางอ่าวพัทยา
ให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเดี๋ยวก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วมันมาจากตรงไหนอะไรยังไงด้วย จะได้ไประวังกันต่อ ค่ะ